เกิดมาเนี่ยเคยโดนหมากัดไหม เคยไหม
เฉยหมาเห่าเฉย ยังไม่โดนยังไม่ โดนเออ อะไรนะ เอา หลอก เพื่อนให้เห่าหมาอีกแล้ว ห้องห้องห้องห้อง เออมาเห่าเฉยๆ เออ นะคะ หมาเห่ายังไงหมาเห่ายังไง เออ เออเหมือนอยู่นะคะแต่อย่ามาเห่าใกล้ๆดินะฉันกลัวเหมือนไอ้จิน เออ
เหมือนเอ้ยจิน เหมือนเอ้ยจินจินตลาพูนลาภของเรา
คุณผู้ชมดูซะก่อนเพลงใหม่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

ล่าสุดไอ้จินค่ะมาพร้อมกับเพลงซิงเกิ้ลใหม่
ใช้ชื่อว่าเรวัตตะของน้อง
เล่าเรื่องราวความรักที่เป็นตำนาน
มีพระนางรับบทเป็นนักศึกษา
ซึ่งต้องย้อนยุคไปในสมัยแบบภาระตะย้อนยุคไป
แล้วด้วยความที่มีเสื้อผ้าหน้าผมของเอ้ยจินเนี่ยกับทีมงาน

เจ้าของที่เนี่ยซึ่งเป็นน้องหมาสี่ขาสี่ตัวเลยก็ว่าได้
ไม่พอใจมาใส่สาหลีอะไรแวบไปแวบมามันรำคาญตา

ไล่กัดจนกองเนี่ยมันกระเจิงไปเลยกว่าจะเคลียร์น้องหมาได้โอ้โหบอกเลย
หมดหมูปิ้งไปหลายไม้เหมือนกัน

เฝ้าเล่นเฝ้าเล่นเออนะคะเอ้ยจินจะเอาตัวรอดยังไงอ้าวไปฟังโลดจ้า
หมาค่ะหมามาสี่ตัวเลยตอนแรกโอ้พี่จินโอ้ทำไงดีกลัว

แล้วก็แสงแดดวันนี้ก็เป็นใจด้วยนะครับ

เป็นกำลังใจให้พี่จินด้วยตึงตึงตึง นี่แหละไปตึงตึงตึงหมาเลยล่ะ ดึมดึมล่อหมาหน่อย จินตลาอัลบั้มใหม่ชื่ออัลบั้มว่าฟาวเล่นจนปลาลา เออ ฟาวเล่นนี่หมา เออ ตั้งใจถ่ายทำขนาดนี้ติดตามกันด้วยนะคะชื่อเพลงยาวๆเชียว